ไปดูกันที่พี่เต้กันก่อนเลยค่ะ

ชื่อนี้เนี่ยโด่งดังในรอบศักราชนี้นะคะ

พี่แกก็วันนี้ค่ะโดนหลายดอกเลยนะ
คือเมื่อวานนี้ที่ประชุมสภาพผู้แทนราชดร
พี่เต้เนี่ยมงคลกิจสุขสินทรานนท์เนี่ย
นำสารวัตถุระเบิดเข้าไปในสภา
ปรากฏว่าแตกตื่นกันทั้งสภาเลยค่ะ
โอ้เคราะห์ดีมากที่ไม่มีใครเป็นอะไร
คือหลังจากที่เอาสารตั้งต้นวัตถุดิบเรื่อง
วัตถุสารตั้งต้นระเบิดเข้าไปเนี่ยนะคะ
แน่นอนก็มีการวิพากษ์วิจารณ์

ประธานสภาพผู้แทนราชดรคุณชวนหลีกภัย
ก็เลยให้นายแพทย์สุกิตอัตโธประกอบ
ก็เป็นเลขานิการส่วนตัวของท่านเนี่ยนะคะ
ตั้งกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้

ผิดวินัยหรือไม่ค่ะจะบอกว่าพี่เต้แกโดนหลายดอกเลย
หลังจากนั้นต่อเนื่องเลยค่ะหลังจากคุณชวนแล้ว
พลเอกประวิทย์บอกว่าให้ตำรวจไปดูเรื่องนี้นะคะ
ว่าผิดอะไรยังไงหรือเปล่า

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ

คือนายกบอกว่าถึงขั้นต้องมีการปรับปรุง
เรื่องของระบบการรักษาความปลอดภัยที่อาคารรัฐสภา
เพราะก็ไม่อยากให้ลักษณะเหตุการณ์เกิดขึ้นอีก
นายกบอกว่าจะทำอะไรเนี่ยก็ขอให้มีความเหมาะสมด้วย
คืออย่ามองแต่ในแง่ของตัวเอง

เพราะพี่เต้บอกว่าประเทศไทยยังไม่เคยมีเครื่องของ
เรื่องของการตรวจวัดวัตถุระเบิดเลยนะคะ
เครื่องตรวจวัตถุระเบิดครั้งก่อนนู่น
ทีนี้แกเลยบอกว่าได้รับมอบมาจากบริษัทสหรัฐสองเครื่อง
ก็อยากจะมามอบให้กับรัฐบาลแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

แต่นายกบอกว่าคือจะมองแต่ตัวเองไม่ได้ไงว่าหวังดี
อย่าลืมนะว่ามันมีเรื่องของข้อกฎหมายอยู่
จะไปตัดสินใจเองไม่ได้
เพราะฉะนั้นแล้วนายกฝากเตือนนะคะบอกว่า
อยากให้ทุกคนพึงสังวรว่าตัวเองอยู่ในสถานะอะไร
ในสถานะผู้แทนของประชาชนหรือผู้แทนของราศดร
เพราะฉะนั้นแล้วทำอะไรคิดให้หนักคิดให้รอบครอบ
ฉะนั้นแล้วพอมันเป็นเรื่องราวใหญ่โต
แล้วถ้าเกิดว่าพูดไปแล้วมันไม่เป็นความจริง
เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นเรื่องของลุกลามบานปลายไปนะ
โดยเฉพาะกรณีที่คุณมงคลกิจอ้างบอกว่า
จากหน่วยข่าวของแกเนี่ยแกไม่รู้ว่าไปเอามาจากไหนเนี่ยนะคะ
อ้างบอกว่ามีผู้ก่อการร้ายทางภาคใต้
คนเตรียมจะเข้ามาในกรุงเทพ

ถ้ามันเป็นข้อมูลแบบนี้คุณไปแจ้งความกับตำรวจไหม

แล้วพูดออกมานี่ทุกคนแตกตื่นเลยนะใช่

ก็หน่วยงานเขามีตั้งเยอะตั้งแยะเขาก็ดูอยู่

ใช่ไหมมันจะได้ประโยชน์อะไรล่ะ

ว่ามาคุยกันสินะทั้งก่อน
เขาก็มีใครก็มีไปพูดออกสื่ออย่างนี้มันจะได้เรื่องไหมนะ
หลายอย่างเนี่ยสื่อก็ต้องไปช่วยไปขยายเรื่องเหล่านี้ออกไปนะ
มันมีผลกระทบทั้งสิ้น บางทีพูดเอา เอามันหรือเปล่าก็ไม่รู้กัน อืม

ใครก็จะตรวจสอบใครก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเจอแน่เนี่ยนะคะ
เอาไปถามเจ้าตัวต้นเรื่องกันหน่อยนะคะ
คุณมงคลกิจว่ายังไงนะคะ
คุณมงคลกิจค่ะพูดบอกว่าพรุ่งนี้แหละ
พฤศจิกายนจะเข้าพบในชวนหลีกภัย
ค่ะ ไปขอโทษที่ไม่ได้ขออนุญาต
นำสารประกอบระเบิดเข้ามาแถลงในรัฐสภา

หรือไม่ก็ไปทางนครปฐมอาจจะอยู่แถวนั้นนะ
หากประธานสภาจะตัดสินลงโทษอย่างไร
พร้อมยอมรับเพราะในชวนเปรียบเสมือนพ่อคนหนึ่ง

ในการขออนุญาตทางรัฐสภาในการแถลงข่าวต่าง

เดี๋ยวหลังจากนี้แถลงเรื่องอะไรเดี๋ยวจะขออนุญาต
ส่วนเหตุผลที่เอาสารประกอบมาแถลงก็หวังดีไง
บอกว่าปัจจุบันระบบรักษาความปลอดภัยของรัฐสภามันไม่ดี

ส่วนข้อวิพากษ์วิจารณ์ได้รับผลประโยชน์จากบริษัทที่เขาเอาเครื่องตรวจตรวจวัตถุระเบิดนี้มาแถลงหรือเปล่า
บอกไม่เป็นความจริงตนเองไม่เคยมีผลประโยชน์
ถ้าสภาเห็นว่ามันดีก็ตัดสินใจซื้อเองอยู่แล้ว

ไม่มียังไม่มียังไม่มีมันจะมีได้ยังไงเพราะว่าเขามามอบ
ให้เขาตั้งใจมามอบให้ทดสอบใช้ในการตรวจสอบการตรวจสอบวัตถุ
ระเบิดระยะไกลเพราะว่าเขาเป็นสถาบันวิจัยของอเมริกา เพิ่งรู้จัก
เมื่อวานพร้อมกับนักข่าว พร้อมกับนักข่าวเพิ่งรู้จักเมื่อวาน
ข่าวแต่มองว่าเฮ้ยมันดีนะ มันไฮเทคโนโลยีอะ ผมก็ชอบอะไรที่
มันไฮเทคโนโลยีอยู่แล้วส่วนเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างในอนาคต
ก็เป็นไปตามระเบียบพรบการจัดซื้อจัดจ้าง ซึ่งพวกเราไม่
สามารถไปควบคุมได้อยู่แล้วใช่ไหม รู้จักบริษัทเนี้ยแล้วก็
เครื่องนี้ เมื่อวานพร้อมกับนักข่าวนั่นแหละ
เอี่ยวไม่ได้เอื้อผลประโยชน์อะไรกัน ค่ะ ไม่ได้พาเข้ามา รู้จัก
กันที่นี่แหละนะคะอันนี้เป็นคำยืนยันนะคะแต่อย่างไรก็
ตามค่ะนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรคือคุณมง
พร้อมนะ อยากจะเข้าพบก็เข้าได้แต่ยินดีแต่มีแต่
อย่างไรก็ตามจะต้องมอบหมายให้ฝ่ายกฎหมายของสภาไป
ตามผิดถ้าไม่ผิดก็อีกเรื่องหนึ่งว่ากันไปนะคะ
เจ้าตัวจะออกมาขอโทษแล้วก็มีประโยคที่บอกว่า

มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกัน

แล้วก็ย้ำเตือนด้วยว่าการเป็นสอสอต้องเป็นแบบอย่างให้กับประชาชนด้วย

เคารพกฎหมายเคารพกฎในรัฐสภาด้วย

เราเป็นฝ่ายออกกฎหมายบังคับคนทั้งประเทศ
เราต้องเป็นตัวอย่างในการเคารพกฎหมายบ้านเมืองนะครับ

สมาชิกต้องถือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรี
ต้องเคารพกฎเกณฑ์กติกาเป็นแบบอย่างให้ประชาชน
คุณชวนถูกนักข่าวถามว่าว่า

คุณชวนไม่ตอบแล้วเดินแหวกวงออกไปเลย
คือคุณชวนเนี่ยได้ฉายาใบมีดโกนอาบน้ำพึ่ง

แล้วก็เป็นการสั่งสอนคุณเต้ไกลด้วยนะคะ
ว่าคิดอะไรเนี่ยก็คิดให้รอบครอบก่อนจะทำนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมอีกหนึ่งประเด็นที่หลุดมาจากปากคุณเต้เมื่อวานนี้
กรณีที่บอกว่าได้ข้อมูลมาจากฝ่ายความมั่นคงว่า
ผู้ก่อการร้ายในภาคใต้สักประมาณร้อยคน
เดินทางมาป่วนเหตุการณ์การประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน
ที่จะมีขึ้นต้นเดือนพฤศจิกายนนี้วันนี้ค่ะ
มีความเคลื่อนไหวจากสอสอด้วยกันเองด้วยนะคะ
โดยเฉพาะนายนัชนนศรีก่อเกื้อสสสงขลาพักภูมิใจไทยบอกว่า
เดี๋ยวเถอะเต้ผมเตรียมที่จะยื่นหนังสือต่อแม่ทัพภาคที่สี่
ซึ่งเป็นท้องที่ที่แม่ทัพภาคที่สี่ท่านรับผิดชอบโดยตรง
ให้แม่ทัพภาคที่สี่ไปตรวจสอบข้อมูลกลุ่มผู้ก่อการร้าย
เต้อ้างว่าได้ข้อมูลมาจากฝ่ายความมั่นคง
เพราะถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มันไม่เป็นความจริง
มันจะทำให้เกิดความอ่อนไหวมากขึ้น

เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมค่ะ
คุณนัชนนบอกว่าเตรียมจะประนามคุณเต้นะ

อีกหนึ่งคนค่ะสสพักอนาคตใหม่นายโชติพิพัฒน์เตชะโสพลมณีค่ะ
อย่าทำเพียงเพราะสร้างกระแสให้กับตัวเองได้มีที่ยืนในพื้นที่สื่อ
แต่ให้ควรคำนึงถึงจัญญาบันถึงมารยาท
เพราะฉะนั้นการที่จะเป็นอะไร
คุณเป็นสอสอคุณเป็นผู้แทนของประชาชนคุณเป็นคนสาธารณะ
ให้พูดอย่างสร้างสรรค์ให้คิดก่อนพูด
โดนหลายดอกนะ แต่คุณมงคลกิจก็ต้องยอมรับว่า
ชื่อไม่เคยหายไปจริงจากข่าวมาเรื่อยนึกว่าดารา